เพราะเราคือลูกของ
พ่อ เราก็รักในหลวงมาก
เป็นกษัตริย์ที่เสียสละและยิ่งใหญ่มาก

เสียใจ เสียใจ
มาก ไม่รู้จะพูดยังไงดีว่า
เราเสียอะไรไปที่แบบ มันยิ่ง มันยิ่งใหญ่
ใหญ่ที่สุดเลยค่ะ

ยามทำดีที่สุดแล้วก็สอนลูกสอนหลานให้ทำดีที่สุดค่ะ
เพื่อตอบแทนบุญคุณที่
พระองค์ท่านทำไว้ให้กับประชาชนของท่าน
ทุกคนค่ะ
เราคือลูกของพ่อ รายการที่จะ
ถ่ายทอดความรู้สึก ความทรงจำ
ที่ลูกๆประชาชนชาวไทย
มีต่อพ่อของแผ่นดิน เพราะเรามีพ่อหลวง

เพราะเราทุกคนคือ ลูกของพ่อ
ตั้งแต่ เกิดมาอยาก

ว่ารู้สึกภูมิใจที่เกิดมาใน
แผ่นดินของรัชกาลที่เก้านะครับผม
เด็กๆก็ ทุกๆที่ที่เราไปก็จะ

ในทุกๆที่ ตอนเด็กก็
รู้ว่าคนนี้คือพระเจ้าอยู่หัวของเรา
แต่ด้วยความที่เด็กมาก ก็ ยังไม่
ทราบเรื่องราวของท่านมากมาย
แต่ด้วยการ ในโรงเรียนของเราก็จะ
มีสอนเรื่องของประวัติศาสตร์ของชาติ
ไทยก็จะเล่าเรื่องถึง พระเจ้าอยู่หัวใน

จนถึงรัชกาลที่เก้า จน

เห็นท่าน ภาพที่ออกไปทำพระราชกรณี
ต่างๆซึ่งสิ่งที่เรา
เห็นเนี่ย คำว่าคิงหรือว่าพระเจ้าอยู่หัวในความ
รู้สึกเราเนี่ย น่าจะอยู่ในพระ
ชวัง อยู่แบบสบาย อยู่แบบหรูหรา
แต่ปรากฏว่าพระเจ้าอยู่หัว
ที่เราเห็นในทุกๆวัน
ภาพที่เราเห็น ไม่ได้เป็นอย่างนั้นเลย

กลับกลายเป็นว่าท่าน ออกไปเดินทางในที่ที่

อยากรู้

คำไหน ใน
หลวงรักและห่วงประชา

ส่วนความพอเพียงเราก็ถูกพูดอยู่ตลอดเวลาในเรื่องของความพอเพียง

ถูกแบบเขาเรียก
ย้ำย้ำอยู่ตลอดเวลาก็น่าจะมีอยู่
สองเรื่องนะครับก็คือความพอเพียง
กับความเพียร นะครับผม ความเพียร

พระราชนิพนธ์ของท่านนะครับผม
ส่วนความพอเพียงเราก็จะถูกพูดอยู่ตลอดเวลาในเรื่องของความพอเพียง
สองเรื่องนี้ก็จะเป็นเรื่องที่เป็น
แบบอย่างที่ที่เราทุกคนก็ควร
ทำเนาะอย่างพอเพียง

มันจริงๆแต่ไปศึกษาจริงๆแล้วความพอเพียง
ไม่ใช่ไม่ใช่ความมัธยัสถ์ แต่พอเพียง
และเพียงพอต่อตัวบุคคลนั้นๆมีเท่าไหร่
ก็ใช้เท่านั้น ให้มันพอเพียง
กับสิ่งที่เรามีเพราะฉะนั้นคนมีมาก
เขาจะใช้มากมันก็เรื่องของเขาเพราะเขามีเหลือแล้ว
คนมีน้อยก็ใช้อย่างที่
เราพอที่เราจะ ดูแลตัวเราได้แล้วไม่
ไม่ไปกระทบกับคนอื่นนะฮะ
ความเพียรก็คงจะเป็นเรื่องของ การตั้ง
ใจทำอะไรสักอย่างแล้วทำให้มันสำเร็จ
มุ่ง เป้าไปให้สำเร็จ
ว่ามันต้องผ่านระยะเวลาผ่านความ
ส่วนความเพียงเราก็ถูกพูดอยู่ตลอดเวลาในเรื่องของความพอเพียง
แล้วเราก็ต้องทำให้มันไปถึงเป้าหมายให้ได้

รูปที่ที่ประทับใจก็ ก็มีหลายหลายรูปนะครับที่เราเห็นตามข่าวเองก็ตาม

แต่น่าจะมีรูปหนึ่งที่ที่มันตอกย้ำ
ในเรื่องของ ของพระราชกรณียกิจของท่านได้อย่างชัดเจนนะครับ เราทำอะไร
จะเป็นรูปที่ผมว่าอยู่ในหัวใจคนทุกคน
แล้วก็เป็นรูปที่จดจำก็จะเป็นภาพที่มี เหงื่ออยู่ตรงตรงนี้
แล้วก็เป็นภาพที่ท่านถือแผนที่และกล้องถ่ายรูปอยู่ติดตัวตลอดเวลา
ก็เป็นสิ่งที่มันตอกย้ำอยู่ตลอดว่าท่านในทุกวันท่านทำเพื่อ เราคนไทยทุกๆคนจริงๆ
ในทุกๆวันทุกๆวินาทีของท่าน ด้วยความรั

จริงๆ สี่สิบแปด เพลงที่ที่ท่านประพันธ์ขึ้นมานะครับ
หลากหลายบทเพลงมันมัน ถูกฟังมาตั้งแต่เด็กๆอยู่แล้ว
วนเวียนอยู่ในชีวิตคนเราในตลอดเจ็ดสิบปีที่ท่านที่ท่านครองราชย์มาอยู่ตลอดอยู่แล้ว
ตลอดที่เรามีชีวิตอยู่แล้วแต่
แต่เพลงเพลงหนึ่งก็ต้องบอกว่าเป็นเพลงที่จดจำแล้วกัน
เพราะว่าตอนเด็ก ในในโรงเรียนก็จะสอนให้มีชั่วโมงดนตรีอะไรอย่างเงี้ย
ก็จะสอนให้ให้เด็กเล่นกันนะเพลง ชะตาชีวิตเนาะ
ที่ร้องนกน้อยคอยบินมาเดียวดายนะครับ
มันเหมือนเป็นเพลงที่เป็นเพลงแรกที่เราได้ฝึกในชีวิตของเรา
เป็นเพลงแรกที่เราได้มีโอกาส เล่นดนตรีและร้องเพลงกับเพลงนี้
มันก็เลยถูกฝังอยู่ในหัวใจเรามาตั้งแต่เด็กมั้งครับ

ไม่มีเหตุผลต้องบอกว่าเพราะอะไร

มันถูกปลูกฝังอยู่ใน คนไทยทุกๆคนตั้งแต่เกิดอยู่แล้วครับ

ก็ จะยึดมั่น ถือมั่นทำความดี
ทำตามคำสอนของท่าน ตลอดจน ลมหายใจสุดท้ายครับ
สวัสดี